ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
สาวเขากลัวตาคนนี้แล้วชื่อตาเปี๊ยก

เปี๊ยกชอบมาจีบแม่ค้าในตลาดมาบอกรักต่อหน้าผัว

เปี๊ยกชอบมาแอบบอกรักต่อหน้าผัวหนู
ผัวหนูก็ยืนอยู่ตรงนี้เองนะฮะทีนี้ตาเปี๊ยกเนี่ยมาเจาะแจ๊ละลาน
ต้องถ่ายคลิปนี้ไว้เพราะว่าล่าสุดเนี่ย
เปี๊ยกถือไม้จะมาฟาดหนูกับฟาดผัวแล้ว
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

ตาชอบมาบอกรักหนูตอนหน้าผัวหนูยืนอยู่อะ
ผัวเขาอยู่บอกรักอ้อมนะ
พูดทำไมอะ
ไม่ต้องมาอย่างนี้เลยตาหนูจำทุกคำที่ตาพูดอะ
นี่แหละคุณผู้ชมแม่ค้าสาวในตลาดกลัวตาคนนี้แล้วนะฮะ
พ่อตาคนนี้มาจีบแม่ค้าบอกรักต่อหน้าสามีคนอื่นเขา
มาจับมือตอนทอนตังค์อะไรแบบนี้
พอสาวเขาโวยวายตาคนนี้เอาไม้มาเห็นในมือไหมฮะ
ไม้สีดำจะมาตีหัว

คุณอ้อมเป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขณะที่ถูกตาเปี๊ยกซึ่งเป็นชายสูงอายุเข้ามาจีบพูดจาแทะโลม

เปี๊ยกก็โมโหจะมาตีหัวเขานะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เองนะครับ
ที่ตลาดสดเทศบาลสามอำเภอเมืองศรีสเกต
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณอ้อมสาวเจ้าของคลิป

ชอบมาก็รอก็ติกมาเจาะแจ๊มาจีบเธอ
บอกรักเธออยู่นานกว่าสองปีนะแต่เธอไม่เล่นด้วย
ทั้งเธอมีสามีตาเปียกก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมมาแอบมองเธอเป็นประจำและเมื่อวานนี้ตาเปียกเนี่ยเมาเหล้าฮะเดินมาบอกรักอ้อมพูดว่ารักอ้อมนะนี่เสียง
ทำให้สามีของเธอที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้ยิน

หาท่อนไม้ปรีจะเข้ามาทำร้ายเธอและสามี

มีพ่อค้าคนอื่นเสื้อกล้ามสีฟ้ามาช่วยห้ามไว้
ทีนี้คุณอ้อมก็เลยถ่ายคลิปไลฟ์
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่คนไหนอยู่ตรงนี้บ้าง
เจ้าหน้าที่หน่วยไหนอยู่ตรงนี้บ้างมาช่วยหน่อยนะฮะ
พอตำรวจมาถึงตาเปี๊ยกผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้ว
แต่ว่าคุณอ้อมแล้วก็แม่ค้าสาวในตลาดบอกว่ากลัวนะ
กลัวตาเปี๊ยกจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะฮะ

ช่วงนี้ก็อาจจะมาบอกรักบอกอะไรแบบกระซิบบอกอย่างนี้
แล้วแฟนหนูยืนอยู่ใกล้พอดีก็อาจจะมีเรื่องกันได้อะไรอย่างนี้
พอดีกำลังจะง้างมือชกกันก็หนูก็ห้ามไว้ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มือสั่นหมดเลยค่ะตอนถ่ายอะแต่เรา เราว่ามันมันสองปีมันก็ นานอยู่นะเพราะมามันมันมาแตะอ่างมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยคือมาอย่างเงี้ยไม่ชอบ เออคือเมื่อคืนนี้เธอถ่ายไลฟ์เอาไว้ใช่ไหมเธอยังไม่ทันแจ้งความหรอกเธอก็ได้รับข้อมูลจากตำรวจ

บอกว่าตาเปี๊ยกก็เคยถูกจับหลายครั้งแล้ว
แล้วก็หาเรื่องคนบ่อยแล้วทีนี้มาระรานผู้หญิง

ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพศรีสเกตแล้ว
ตำรวจก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ตามคดีแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าหากตาเปี๊ยกมาสร้างความวุ่นวายอีก
โทรแจ้งตำรวจได้เลยเดี๋ยวตำรวจจะมาควบคุมตัวตาเปี๊ยกนะฮะ

เปี๊ยกเคยก่อเหตุลักษณะนี้กับคนอื่นมาแล้วหลายครั้ง
เคยติดคุกติดตารางแต่พอออกมาจากคุก

คือไม้เนี่ยไม้ท่อนยาวเป็นฟุตจะมาตีหัวฝ่ายหญิงนะ

ลักษณะเหมือนถูกคุกคามถ้าตะเปี๊ยกมายืนข้าง
รูปหนูนะหนูไม่ปลอดภัยแบบนี้น่ากลัว